คุณผู้ชมมาแซ่บกันต่อเนื่องกับสามสาวกันดีกว่านะคะ
คุณปายสีตางค่ะรวมไปถึงยิปซีแล้วก็คุณเนะค่ะ

แต่ปรากฏไปมาคุณผู้ชมเกิดดราม่าอย่างนี้เชอรี่
คือวันดีคืนดีนะเธอตั้งกระทู้บอกว่า
ชีวิตดารากับความเป็นจริงก็คือเล่าเรื่องราวนะคะ
ประสบการณ์การเป็นดารานักแสดงเนี่ยเขาบอกว่า

ต้องตื่นแต่เช้าทำงานติดกันแปดชั่วโมง
โหเลิกงานสี่ทุ่มก็พันนาความยากลำบากแหละคุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่าชาวเน็ตบางส่วนเขาไม่เห็นด้วย
มีคนบอกว่าอยู่ในกองบางทีบอกว่าเธอมานอนอยู่นี่
บางคนในกองที่เป็นช่างฟงช่างไฟแม่บ้านเขาทำงานแต่เช้า
เสียงแตกคุณผู้ชมเรียกว่าดราม่าจริงนะคะ

ทั้งสามคนเนี่ยเขายังไม่ลบคลิปนี้ออกไปนะคะ

แต่ที่หยิบมาเล่าเพราะว่าโลกโซเชียลเขาโอ้โหเมา
กันหนักมาก เขาชอบนะรายการยูทูปเขาน่ะน่ารักสดใสก็ดี
สนุกสนานดีแบบเป็นแบบแก๊งเพื่อนสาวเมาส์มอยกัน
ใช่แล้วเวลาเขามารวมตัวกันแน่นอนคุณผู้ชม
เซ็กซี่มีมาแน่นอนนะคะ
โดยเฉพาะคุณยิปซีคุณปายสิตางเขาสนิทกันค่ะ
บางคนก็มองว่าโอ้โหแก๊งนี้แรงจังเลยน่ากลัว
เรื่องศัยกงศัยกรรมหมดเลยคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องความรักนะคะหลังจากที่ยิปซีเนี่ยเขามั่นกับแฟนฝรั่งไปแล้วเนาะ
ถึงคิวของปายกับแฟนเขาหรือยัง

แก๊งนี้แรงเราจะว่ายังไงบ้าง
ลองดูก่อนจริงแก๊งเรามันแก๊งใส

หรือบางครั้งเกิดเกิดอะไรขึ้นอย่างเหมือน
อย่างตอนสมมุตินะตอนเราจะทำนมเราก็จะปรึกษาเพื่อน
เรื่องลับเกี่ยวกับหน้าอก ใช่ ยี่สิบสี่เขาก็ไปแล้วเนาะ
แล้วงานดีข่าวดี
ของเราเหรอคะของเราจริงตอนแรกมีแพลนแล้ว

ก็เลยเหมือนแบบถ้าคอนโดเสร็จอะไรต่างก็น่าจะชัดเจนขึ้น
น่ารักจังเลยนะคะแต่ว่าเขามี๓สาวนี่ใช่ไหม